รู้สึกยังไงบางคนหัวเราะ บางคนบอกหิวแสง
คือถ้าเขามาอยู่ในสถานะที่เป็นผู้แทนรัศดรแบบผมเนี่ย

เขาก็จะรู้เองว่ามันไม่มีคนช่วยเหลือจริง
ถ้า กรกตปลดล็อกเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ประชาชนได้เนี่ยรับรองว่าความเดือดร้อนจะเหลือแค่ครึ่งเดียว
เพราะว่าสสคนหนึ่งบริจาคได้ไม่เกินสามแสนยี่สิบคนก็หกล้านแล้ว
ต่อเขตพื้นที่นะ บางคน ไม่ได้หมายถึงคุณแท็กพระรันยูคนเดียวนะฮะ
คุณแท็กพระรันยูอาจจะเป็นแนวของการแซวอะไรกัน
แต่บางคนที่เขาพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหรือเขามาบอกว่าโอ้โหรอเก็บเลย
อ่าก็ไหว้ไปก็เดี๋ยวตาย คือคือเขาก็คิดได้อะเพราะว่าเขาก็เห็นว่า
แม่น้ำมันแรงกระแสน้ำมันแรงเขาก็กลัวกัน แล้วก็โดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่อืม
คนที่วิจารณ์ก็อาจจะเป็นน้ำสะไม่เคยไหว้แม่น้ำก็เลยกลัว
พอกลัวก็เป็นห่วง พอเป็นห่วงเสร็จปุ๊บก็ต้องใช้คำแรงๆเพื่อให้ผมหยุด
อะไรอย่างนี้เป็นต้น กลัวดิใครไม่กลัวบ้าง ไม่กลัวหรอคุณมงคลกิจไม่กลัว
กลัวแต่เรา safety ไง กลัวนี่คืออะไรกลัวตาย หรือกลัว ไอ้ตายคงไม่กลัวหรอก
เพราะว่าทุกคนมันต้องตายอยู่แล้วไม่กลัวตายเลยเหรอไม่กลัวตายเพราะว่า
เป็นเป็นนักการเมืองเนี่ยมันก็เสี่ยงอยู่แล้วไปขัดผลประโยชน์เขา
เพื่อเอาผลประโยชน์มาให้ประชาชนมันก็เสี่ยงลูกปืนอยู่แล้ว แล้วกลัวอะไร
ที่บอกกลัว ที่กลัวคือกลัวประชาชนที่เขาเห็นอยู่เนี่ยอยู่ในความรับผิดชอบของผู้แทนราษฎรเนี่ย
เขาเดือดร้อนแล้วเขาไม่มีกินเนี่ยนี่คือกลัวกลัวเขาหิว กลัวเขาไม่ไหว
แต่กลัวตายไม่กลัวโดดลงไปในน้ำแล้วไหว้ไม่ไหวจมลงไป
ผมว่าต้องยังไงก็ไม่ต้องมีคนช่วย เออมี safety พอมี safety มีระบบ
ไม่เป็นไรหรอก เคยจมน้ำสองสามรอบแล้ว แล้วก็ช่วยตัวเอง เคยว่ายน้ำแม่น้ำ แม่น้ำอย่างนี้นะ
อันนี้หมายถึงน้ำสระหรือ แม่น้ำเลย แม่น้ำเลย แม่น้ำเลย
ที่ไหน ก็แม่น้ำแม่น้ำน่านไง แม่น้ำน่านที่ บ้านเกิด หกเจ็ดเมตรอะ บ้านเกิด
พิศนุโลก ใช่เพลินว่าโดดต้นหยำฉามาแล้วท้องลง
ต้นยำชาต้นยำชาสูงหกเจ็ดเมตรอะหกเจ็ดเมตรเนี่ยเหรออ่าโดดลงมา
มันสนุก ตอนสิบกว่าเนี่ย ตอนไหนตอนเด็กเด็กเหรอ
ตอนอยู่บ้านที่พิศนุโลก กระโดดต้นไม้ลงมาลง แม่น้ำน่าน ใช่ ใช่ ใช่

ต้องการเข้าฝั่งเราก็จับไว้เฉยอืมมัน

แล้วก็ตกลงจะตามมาดูกันหมดเลย
จะตามมาขึ้นเรือดูป๊าป๊ากันหมดเพราะว่ากลัว
แต่ไม่มีใครส่งเสียเรียน อ่าผมก็บอกกับลูกว่า พี่ save ทุกอย่างแล้วก็อีกอย่างก็ทำประ อืม
กันไว้ด้วย มีเงินส่งเสียถึง
เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทอยู่แล้ว สั่งเสียลูกเลยเหรอ ขอขออภัยผม เราไม่เราเรา เรา save เรา save save ก่อนเรื่องอื่น บอกลูกเลยเหรอ
ไม่ใช่สั่งเสีย ก็ต้องบอกเพราะว่าเล่นการเมืองเนี่ยมันเสี่ยงยิ่งกว่าว่ายน้ำ
เพราะเวลาเราขัดผลประโยชน์เนี่ยเขายิงเอา
เห็นป่ะ มันยิงกันแล้วมันเสี่ยงยิ่งกว่าว่ายน้ำอีก

แต่ถ้าเราไม่ไปขัดผลประโยชน์ใครเราก็ปลอดภัย
แต่เราต้องอยู่แบบเงียบเราช่วยใครไม่ได้
แต่ถ้าเราออกมาปะทะนู่นปะทะนี่เพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมเนี่ย
มันขัดผลประโยชน์คนหลายคนแล้วก็ลูกกระสุนมันก็หาซื้อได้ง่ายๆ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีว